คุณผู้ชมคะไปที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีศึกพ่อค้าแม่ค้ากลางตลาดโอ้โหดุเดือดมาก
เรื่องของเรื่องคือมีป้าแม่ค้าคนนึงแกไม่ยอมตรวจโควิด
เป็นมาตรการไงจะเปิดขายของที่ตลาด
ไม่ยอมตรวจโควิดทั้งที่แกเป็นผู้เสี่ยงสูง
เพราะว่าแผงที่ขายอยู่ข้างแกติดโควิดไปแล้ว
เท่านั้นแหละพ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดเรียกได้ว่ารุมด่าเลยค่ะ
ไล่ยังไงก็ไม่ไป ชาวบ้านช่วยกันแล้วเนี่ยแม่ค้าแม่ขายเนี่ยช่วยกันเนี่ยยังไงก็ไม่ไป

เหตุการณ์เนี่ยค่ะ คุยกันเนี่ยเถียงกันเนี่ยตั้งแต่ตีสี่นะคุณ
ตลาดเขาเปิดเช้ามืดอยู่แล้วไงเถียงกันตั้งแต่ตีสี่ยันแปดโมงเช้า
ก็ยังไม่จบหาทางออกไม่ได้เอาง่ายว่า
คุณป้าแม่ค้าเสื้อส้มแกบอกว่าก็ฉันไม่ติดอะไปตรวจทำไม
ก็แผงข้างที่เขาติดเขาก็กักตัวแล้วแล้วทำไมฉันต้องไปตรวจ
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
คือป้าแม่ค้าคนนี้แกขายพริกนะคะ
เป็นแม่ค้าขายพริกอายุหกสิบเก้าปี

จะแบบไล่ให้แกไม่ขายในตลาดนะ
แต่แค่อยากให้แกไปตรวจโควิดสิบเก้า
เพราะว่าแม่ค้าแผงข้างที่ติดกันเลยเนี่ย
เขาติดโควิดก็เลยถือว่าป้าเนี่ยเสี่ยงสูงมาก
แต่ป้าไม่ยอมไปตรวจแล้วก็ไม่ยอมกักตัวด้วย
บอกแค่ว่ามาดูให้ดีเลยเนี่ย

ฉันไม่ได้เป็นก็อย่างที่เห็นตามคลิปอะค่ะ
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมายืนกันเป็นสิบสิบราย

เฉพาะกิจตอบโต้โควิดสิบเก้าก็เลยเอาเชือกฟางมา
พื้นที่หน้าร้านของป้าอย่างที่เห็นเนี่ยเชือกฟางสีฟ้าเนี่ย

แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทำงานก็ยังมีการโต้คารมกันเป็นระยะ
ระยะระหว่างป้าแม่ค้าขายพริกกับแม่ค้าพ่อค้าคนอื่น
ซึ่งตำรวจสายตรวจสอบพอลูกแก่ผู้นำท้องถิ่นชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ย
ก็พยายามช่วยกันเกลี้ยกล่อมสุดชีวิตแล้วจริงบอกว่าป้า
คือแค่ไปตรวจนะแค่ไปตรวจแล้วก็กักตัวแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวถ้ามันเรียบร้อยชัดเจนแล้วเนี่ยป้าก็กลับมาขายต่อไง
คนถ่ายคลิปเนี่ยคือนายเฉลิมพลหงยนต์เขาบอกโอ้โหผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ผมพูดเลยนะว่าผมจะเหมาพริกแกงแล้วก็ผักในแผงป้าทั้งแผงทั้งหมดเลย
ช่วยกลับบ้านไปกักตัวแล้วตรวจโควิดให้ผมได้ไหม
ป้าก็ไม่ยอมป้าไม่ขายให้บอกจะเหมาทั้งแผงก็ไม่เอา
เดี๋ยวป้าจะแจกให้ชาวบ้านฟรีไปเลย
แต่ถึงแม้จะแจกฟรีก็ไม่มีใครกล้ารับเพราะว่าแกก็เสี่ยงสูงไง
สุดท้ายเหตุการณ์เนี่ยจบตรงที่ป้าแกอาจจะเหนื่อย

เฉลิมพลเองเขาก็บอกนะว่าผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะ
เห็นใจทางพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นที่เขาก็อยากขายของ
แล้วก็เห็นใจป้าแม่ค้าคนนี้ด้วยเหมือนกันเพราะเขาก็ต้องทำมาหากิน
แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ยังไงก็ต้องเข้าสู่ระบบสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เพราะถ้าไม่ปฏิบัติตามหนึ่งชีวิตคุณเองก็เสี่ยง สอง ครับ
มันก็จะเป็นผลกระทบเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนคนอื่น
เกิดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่หนักกว่าเดิมอีกใช่ครับล่าสุดเทศบาลตำบลลูกแก่เลยประกาศ
ปิดตลาดสดเทศบาลลูกแก่ไปห้าวันนะคะทำความสะอาดก็คือเริ่มพรุ่งนี้
ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมจนถึงสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดสิงหาคมไปเลยค่ะ โอ้โห
ไม่รู้พ่อค้าแม่ค้าจะโกรธคุณป้ามากกว่าเดิมหรือเปล่านะ
เห็นอกเห็นใจกันแล้วกันแต่ว่าก็อย่างที่คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกแหละว่า
เห็นใจทุกฝ่ายจริงแต่ก็ต้องขอร้องให้เข้าสู่กระบวนการด้วยนะ